เก็บตัวเพื่อไปอุ่นเครื่องนะครับที่อินโดนีเซีย

หลังจากที่เมื่อวานนะครับบุกไปชนะเมียนมามาได้สามประตูต่อ
เพราะว่าในรอบเดือนนี้เราจะอุ่นเครื่องสองเกม

ก็เดินทางกลับมาถึงที่ท่ากาศยานดอนเมืองนะคะ
ซึ่งวิวารายวัชหัวหน้าผู้ฝึกศรก็บอกนะคะว่า
แล้วก็หวังว่าอยากจะให้ผลการแข่งขันออกมาดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
ส่วนการเสริมผู้เล่นมาเสริมทัพเบื้องต้นก็บอกว่าจะไม่เสริมไม่เสริมนักเตะคนไหนนะคะครับ
ซึ่งก็มีข่าวว่าตอนแรกที่มีแผนว่าจะลงฝึกท้อมต่อเนื่องตอนเวลา สิบเก้านาฬิกา
ที่สนามซ้อมของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขตอาจจะยกเลิกการซ้อม

สักครู่ผมขับรถมาก็รถติดรออยู่แล้วนะครับ
ถ้าเกิดจะซ้อมทุ่มหนึ่งก็ตอนนี้นักเตะทีมชาติไทยต้องถึงแล้วล่ะครับ
เพราะถ้าเกิดจะซ้อมทุ่มหนึ่งจะไม่ถึงตอนนี้นู่นเลยครับ
สนามเวลาซ้อมเสร็จ สามสี่ ทุ่มครับจะได้ออกมาพอดี
อีกหนึ่งคนครับสุพธจดจำอาการบาดเจ็บพูดถึงกันหน่อย
กองหน้านะครับจากทีมกระบี่ที่เล่นไปประมาณสักสิบสี่สิบห้านาที
มีจังหวะสปรินต์จะแซงคู่แข่งนะครับ
สุดท้ายเนี่ยกล้ามเนื้อกระตุกแล้วก็มีข่าวว่าอาจจะไม่ลงเล่น
บอกฟันทงแล้วนี่ใช่ไหมฟันทงไปแล้วว่าดูแล้วก็คงเล่นไม่ไหว
ต้องพักฟื้น สองถึงสาม วันแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วนะครับ

คือจบหลังจากนี้เนี่ยปีหน้ายังพอมีอยู่
แต่สุพธจะอยู่ในฟอร์มที่จะเรียกมาหรือเปล่า

โอกาสติดทีมชาติไม่ได้มีมาบ่อย
เพราะคนอื่นเขาก็ทำฟอร์มขึ้นขึ้นลงนะครับ

แต่ว่าตัวใหม่มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ

ถอนตัวไปในเกมที่เจอกับเมียนมา

ตอนนี้กลายเป็นคุณพ่อมือใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากภรรยาคลอดลูกสาวคนแรกเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
ก็คลอดพร้อมกับตอนที่ทีมชาติไทยลงแข่ง
แล้วก็ชนะเมียนมาไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง นะคะ
คลอดที่โรงพยาบาลบำรุงราชอินเตอร์เนชินัลค่ะ
ซึ่งหลังจากถอนตัวไปเกมเมื่อวานนี้นะคะ
เพื่อที่จะกลับมาดูแลภรรยาที่อยู่ที่เมืองไทยเพียงคนเดียว
ก็แจ้งความจำนงต่อสตาฟโค้ชทีมชาติไทยแล้วว่า
จะกลับมาเข้าแคมป์เพื่อเตรียมตัวลงเล่นนัดกระชับมิตรกับทีมชาติเคนยา
วันอาทิตย์ที่แปดตุลาคมนี้อย่างแน่นอน
ซึ่งมาโนเอล ชอมเบียก็จะใส่เสื้อหมายเลข ยี่สิบ ด้วย
ส่วนเคนย่านะครับทีมอันดับแปดสิบแปดของโลกที่จะ
มีคิวอุ่นเครื่องกับทางทีมไทยวันที่แปดนะครับ
เมื่อวานเขาก็อุ่นเครื่องเวลาห้าทุ่มบ้านเรา
หลังจากที่จบเกมไทยกับเมียนมาเนี่ยเจอกับทางอีรักษ์นะครับ
อีรักษ์นำก่อน สองศูนย์ จากจุดโทษนะครับของทางเวอร์นานูรี่นาที สิบเจ็ด
จัสตินเมรอมโดนทำฟาวนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งประตูของทางอามัดอิบราฮิมในช่วงทดเจ็บ
ส่วนเคนย่าเนี่ยได้ประตูนะครับไล่มา นาที แปดสิบหก นะครับจากลูกยิงไกลของทางไมเคิล
โอลุนก้าดาวยิงจากทางคิโรนาทีมน้องใหม่ในศึกลาลีกาสเปนนะครับ
ดูประตูกันไปด้วยนะครับสำหรับสามประตูที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
ซึ่งเคนย่าเดินทางถึงไทยนะครับในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ เวลา เจ็ดโมงยี่สิบ ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ค่ะ
ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็ลงฝึกซ้อมในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ร่างกายนี้อ่อนล้าพอสมควร โปรแกรมแน่นนะ
ใช่ครับคือแต่ว่าการอุ่นเครื่องคือวางเอาไว้แล้วจริงเขาแข่งเมื่อวานเสร็จเนี่ย
เดินทางกลับได้เลยนอนที่เครื่องมาแต่ก็แน่นอนแหละต้องพักหน่อย
แล้วถึงตอนนี้เช้าก็เดี๋ยวต้องดูว่า

จะสามารถเอาชนะเคนย่าได้ไหมครับ